หลังจากเกิดเหตุยิงสนั่นที่ห้างพารากอนใจกลางกรุงเทพมหานคร

วันนี้ที่จับเพิ่มได้ขยายผลได้ก็คือ
พ่อลูกที่ขายปืนให้กับผู้ก่อเหตุ

ตำรวจเนี่ยนำหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ครับ

นายสุวรรณหงษ์อายุ สี่สิบห้า และนายอัครวิทย์อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ

จับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักแห่งหนึ่งในพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดยาลานะครับ
หลังจากมีหลักฐานเชื่อมโยงว่าสองพ่อลูกนี้ได้ขายปืนให้กับผู้ก่อเหตุ

พอเขาได้ปืนมาแล้วปืนดัดแปลงเนี่ยครับ
ใครจะไปคิดล่ะครับว่าเขาจะเอาไปก่อเหตุยิงคน
จนมีคนเสียชีวิตแล้วก็มีผู้บาดเจ็บด้วยนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยตรวจค้นบ้านพักในพื้นที่จังหวัดยาลาก็พบของกลางหลายรายการครับ
ลูกกระสุนปืนแบล็งกัน สองร้อยเก้า นัด

ท่อเหล็กตัดท่อนดัดแปลงเป็นลำกล้องปืนมีสามสิบสามท่อนเลยนะฮะ
มีสมุดบัญชีธนาคารด้วยแล้วก็อุปกรณ์ดัดแปลงอาวุธปืนอื่นๆรวมแล้ว ยี่สิบเจ็ด รายการ
สิ่งสำคัญที่ยืนยันก็คือเส้นทางการเงินครับ

พบว่าเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีคือผู้ก่อเหตุ
ติดต่อซื้อปืนแบล็งกันผ่านทางออนไลน์
ทักไปหาสองพ่อลูกที่เขามีการขายปืนนี่แหละครับ
คุยกันทางแชทคุยกันล่วงหน้าสักพักหนึ่ง

ก่อนที่สองพ่อลูกเนี่ยจะมีการส่งปืนผ่านทางพัสดุ
มาที่คอนโดมิเนียมย่านสาธรณ์
เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเราจะลงรายละเอียดแบบถี่ยิบอีกครั้งหนึ่ง
แต่ ให้รู้ก่อนว่าวันนี้ขยายผลไปจับใครเพิ่มเติมได้บ้าง ค่ะ
นี่คือจับสองพ่อลูกที่ขายปืนให้กับเด็กอายุ สิบสี่
ก่อนที่เขาจะเอาปืนแบล็งกันนั้นไปดัดแปลง
หรือมีใครดัดแปลงมาให้เขาแล้วเอาไปก่อเหตุ
ขณะเดียวกันครับจับได้อีกหนึ่ง
คนที่สามเนี่ยชื่อว่าปิยบุตรอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ
ปิยบุตรมีข้อมูลพบว่า
ขายกระสุนปืนและแมกกาซีนบรรจุกระสุนให้กับผู้ก่อเหตุ
เด็กอายุ สิบสี่ ผู้ชายคนนี้นะฮะที่เห็นหน้าจอ
นี่คือคนที่สามที่วันนี้ตำรวจขยายผลและจับได้
ไปจับได้แถวถนนพระรามสามครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ในเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครพร้อมของกลางครับ
แบล็งกันสองกระบอกและเครื่องกระสุน พอจับตัวปิยบุตร
ผู้ชายคนนี้ได้แล้วคุมตัวไปค้นบ้านพักครับ
แถวย่านดอนเมืองเจ้าตัวให้การเบื้องต้น
เป็นตัวกลางระหว่างคนซื้อคนขายเขาจะได้ค่าตอบแทน
บางครั้งได้เป็นเงินไม่เกินห้าร้อยบางครั้งได้การเลี้ยงข้าวตอบแทน
อันนี้คือสิ่งที่นายปิยบุตรคนนี้เขาพูดฮะ
สรุปเราขายกระสุนปืนไหม ผมไม่ใช่พ่อค้าครับ ไม่ใช่พ่อค้าอ้าวแล้วแล้วทำไมเขาใช้บัญชีเราโอนเงินมาให้เราอะ ก็ก็ก็คือสมมติเวลาเวลา
ใครใครเอากระสุนอย่างเงี้ยถ้าเราถ้าเรารู้จักเป็น
คนในในกลุ่มที่เราเรารู้จักเราเราก็สั่งให้เพราะว่าเราเรารู้ว่าสั่งที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นวันนี้นะครับตำรวจขยายผลจับสองพ่อลูก
และจับตัวนายปิยบุตรเป็นคนที่๓
ที่มีข้อมูลว่าขายกระสุนปืน
แล้วก็แมกกาซีนบรรจุกระสุนให้กับผู้ก่อเหตุ
จากนั้นคุมตัวมาสอบปากคำขยายผลเพิ่มที่สนยานาวาครับ
สองพ่อลูกรวมทั้งนายปิยบุตรก็โดนคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม

ฐานร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันขายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนสำหรับการค้าโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
และส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะ
ค่ะ คือสองพ่อลูกขายแบล็งกัน ครับ
ปิยบุตรเป็นคนกลางแล้วเส้นเงินน่าสนใจมากนะ
คือปิยบุตรเนี่ยน่าจะเป็นคนกลางในการซื้อขายปืนหลายกรณี

นอกจากนี้คนที่ดัดแปลงแบล็งกันค่ะ
เขาบอกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ เขาเรียนอาชีวะอืม
เขาดัดแปลงปืนได้ดีและเก่งมากเขาใช้คำนี้
ถูกจับนะคะแล้วก็เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ยิงที่ห้างสยามภารกร ครับ
นี่คือวินาทีตำรวจบุกไปจับค่ะ
นายวิรยุทธ์ณฑีทรหรือโอยี่เรือเป็นชาวจังหวัดภูเก็ตอายุสี่สิบเอ็ดปี
บ้านเขาอยู่ในซอยประชาอุทิศหกสิบห้าในกรุงเทพ
ยึดอุปกรณ์ผลิตปืน สี่สิบแปด รายการ

ถังทดสอบปืนหนึ่งถัง
มียาเสพติดด้วย ยาไอซ์และอุปกรณ์การเสพ
นี่แหละค่ะอุปกรณ์เหล่านี้มันเชื่อมโยงกับคดีเด็กอายุสิบสี่
ยิงที่สยามภารกร
โยี่เรือที่โดนจับเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมคะ
เขาบอกเนี่ยเขาจบปวสอช่างยนต์

ทำงานเป็นช่างยนต์แล้วหันมาเล่นปืนบีบีกันหรือแบล็งกัน
เพื่อนบอกว่าลองซ่อมดูซิ
ถ้าซ่อมได้ลองดัดแปลงดูซิว่าจะใส่กระสุนจริงแล้วยิงได้ไหม
ลองทำ แล้วทำได้ ครับ

โอ้โหเสียดายฝีมือที่ที่เก่งนะคะ

แล้วก็เนี่ยมาเช่าอยู่ในพื้นที่ทุ่งครุเช่าบ้านอยู่
เขาเนี่ยได้รายได้เดือนหนึ่งหลายหมื่นขออนุญาตไม่บอกแล้วกัน
เหมือนเป็นแรงจูงใจให้คนอยากทำตามนะคะ
แต่ปัญหาของเขาก็คือเขาเสพยาเสพติดด้วย
มีประวัติเคยถูกจับด้วยตั้งแต่ปีห้าแปด
ก็เกี่ยวข้องกับคดีการผลิตอาวุธปืนในพื้นที่สนบางยี่เรือ
เคยติดคุกนะคะสามปี
แล้วก็ในปีเดียวกันก็ต้องโทษเรื่องของยาเสพติดด้วย

พลตำรวจโทสำรานนวลมาบอกว่า
ตำรวจสืบสวนนครบานแปดขยายผล
เรื่องของการซื้อขายปืนออนไลน์สองเดือนกว่าแล้ว
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สยามภารกรเนี่ยมันยิ่งชัด
ชัดเพราะตรวจสอบในโทรศัพท์มือถือของเด็กอายุสิบสี่ที่เป็นผู้ก่อเหตุ
แล้วมันเห็นเส้นเงินว่าโยงเงินไปที่ไหนอย่างไรบ้าง
ก็นำมาซึ่งการจับกลุ่มนะคะ
เบื้องต้นก็อย่างที่น้องคิงบอกก็จะเป็นข้อหาเหมือนกัน
เรื่องของการมีปืนเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่อันนี้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของการประกอบซ่อมเปลี่ยนสั่ง
นำเข้าเรื่องของปืนและยาเสพติดด้วยค่ะ
ครอบครองทั้งเสพนะคะ
อย่างที่บอกนะครับว่าเดี๋ยวเรามีขยายผลเพิ่มเติมในมิติอื่นด้วย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเป็นความสูญเสียที่
หลายคนยังคงช็อกในความรู้สึกและไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะครับ